ก่อนหน้านี้เราก็ประกาศว่าเราจะไม่เลื่อน

สุดท้ายครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ก็เลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดนะครับ
โดยนายอนุทินชาวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็ชี้แจงนะครับว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญใน
ป้องกันสุขภาพของคนไทยซึ่งการจัดอีเวนต์ใหญ่ในช่วงนี้อาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงนะครับโดยไม่สมควรเพราะผู้ชมนักแข่งแล้วก็ทีมงานส่วนหนึ่งเนี่ย

ก็นั่นน่ะสิก็เลยต้องมีมาตรการนะครับเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
การเดินทางเข้ามาของ คนต่างชาติ
แล้วรวมไปถึงการที่ ให้มี การชุมนุมของ ผู้คนมากมายเนี่ย
ก็เท่ากับเป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้การกระจายระบาดของโรคนี้เป็นไปได้มากยิ่งขึ้น
แล้วก็เลื่อนไป จัด ใน วันไหนก็แล้วแต่เดือนไหนก็แล้วแต่
ก็ต้องติดตามดูสถานการณ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับทาง
ผู้จัดนะครับผู้ปฏิบัติเนี่ยได้จะไป เจรจากับทางเจ้าของลิขสิทธิ์ต่อไป